มีเหตุการณ์รถกระบะคันหนึ่งนะฮะไปชนรถยนต์ แต่ไม่ยอมหยุดนะ
หนีหนีแบบลากกันชนรถเข้าไปด้วยชนคันนู้นคันนี้ชนหมายังชน
นะฮะหนีไปตลอดเลยนะครับเดี๋ยวไปดูคลิปเหตุการณ์ที่มีคนที่เขาเห็นเหตุการณ์แล้วก็ขี่จักรยานยนต์ไล่ตามถ่ายคลิป
คือความจริงต้องการให้คันนี้เขาหยุดบอกให้หยุดก็ไม่ยอมหยุดค่ะอ่าก็เลยถ่ายคลิปเอาไว้ได้นะฮะ

ฮะ ที่ลากไปด้วยนะกันชนรถเก๋งคู่กรณีที่ไปชนเข้ามานะฮะ โอ้โหหนีแบบ โอ้แล้วไม่หยุดเลยอะ
เหมือนไปฆ่าใครมาฮะ โอ้โหหนีแบบเอาเป็นเอาตาย โอ้โหเนี่ย เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่สมุทรปราการนะครับท่านผู้ชมครับ ค่ะ
ผู้ใช้เฟซบุ๊กคนหนึ่งได้โพสต์คลิปเอาไว้แล้วก็มีข้อความด้วยมีภาพนิ่งด้วย
บอกว่ากลับมารับผิดชอบด้วยชนแล้วหนีลากกันชนหน้ารถเข้าไปอีก แล้วไหนรถที่ชนระหว่างทางหนีอีก
หมาที่เหยียบมันไปอีก หนีเอาเป็นเอาตาย พิกัดชนข้างซอยตลาดมารวยสุขสวัสดิ์เจ็ดสิบแปด อืม
หนีลากยาวออกถนนสุขสวัสดิ์หนีขึ้นทางด่วนกาญจนาภิเษก โอ้โห โอ้โห หนีขนาดนั้นน่ะ
นี่พลเมืองดีเขาขี่จักรยานยนต์มาเขาเห็นเหตุการณ์พอดี เขาเลยไล่เนี่ยบีบแตรเรียกแล้วก็ถ่ายคลิปไปด้วยเนี่ยฮะ
เราก็สอบถามไปยังเจ้าของคลิปเจ้าของโพสต์นะครับบอกว่าวันเกิดเหตุคือช่วงสี่โมงเย็นยี่สิบหกเมษายน
วันนั้นเขากับแฟนขี่จักรยานยนต์ไปซื้อกับข้าวที่ตลาดมารวย เห็นรถกระบะสีขาวคันนี้ ขับออกมาด้วยความเร็ว
แล้วมีกันชนหน้ารถเก๋งติดรถไปด้วยลากไปนะครับก็พยายามตะโกนให้คนขับกระบะรู้
แต่ปรากฏว่าคนขับรถกระบะคันนี้ ขับหนีไปเรื่อยเขาก็ขี่รถตามไปติดแบบนี้
มาทราบตอนหลังเนี่ยนะฮะเพราะว่ายังไงก็ตามไม่ทันเขาขึ้นทางด่วนหนีไปเลยนะ
มาทราบตอนหลังก็คือกระบะคันนี้ เริ่มต้นเนี่ยนะครับคือขับออกจากซอยสุขสวัสดิ์เจ็ดสิบแปดทับเก้า
แล้วไปโผล่หลังซอยสุขสวรรค์เจ็ดสิบแปดทับสิบสาม
หลังจากนั้นไปเฉียวชนรถเก๋งคันหนึ่งนะฮะจนกันชนเขาเนี่ย ติดรถไปด้วย นี่นะฮะ ที่สมุทรปราการนะครับ
หลังจากนั้นก็ขับผ่านหน้าตลาดมารวยเลี้ยวซ้ายเข้าซอยเจ็ดสิบแปดทับสิบเก้า
แล้วไปชนหมาในซอยตายไปตัวนึงนะ แล้วก็เฉียวชนจักรยานยนต์อีกหลายคัน
ก่อนจะขับเลี้ยวเข้าตามซอกซอยไปเรื่อย
คือเขาบอกว่าขนาดเขาเป็นคนในพื้นที่นะคนที่ตามถ่ายคลิปเนี่ย
เขายังไม่รู้เลยว่าเส้นทางที่กระบะคันนี้ขับไปออกทางนู้นออกทางนี้เนี่ย
มันจะไปโผล่ที่ไหนบ้างแต่กระบะคันนี้รู้ทางหมดเลย
แล้วขับหนีไปตามตรอกซอกซอยสุดท้ายไปโผล่ปากซอยสุขสวัสดิ์แปดสิบสี่ซอยวัดคู่สร้างอะฮะ ค่ะ
หลังจากนั้นกระบะคันนี้เลี้ยวซ้ายออกไปวิ่งบนถนนสุขสวัสดิ์เขาก็ขี่จักรยานยนต์ตามไปอีก
พอไปถึงจุดอีกจุดหนึ่งไปชนรถแท็กซี่ตรงปากซอยสุขสวรรค์เจ็ดสิบสี่หน้าวัดชม
อยู่อยู่รถของผู้ก่อเหตุ ขับไปเบียดรถแท็กซี่ชนข้างรถเขาถลอกอีก
กระจกรถด้านขวาฝั่งคนขับหลุดออกไปเลย
ขณะเดียวกันกันชนหน้ารถของรถคันแรกที่ลากมาเนี่ยก็หลุดจากรถกระบะตรงจุดเนี้ย
ตรงจุดที่ไปชนแท็กซี่อีกทีนึง แล้วรถกระบะคันนี้ก็ขับตรงมุ่งหน้าไปนะฮะ
ไปขึ้นทางด่วนกาญจนาพิเศษซึ่งเขาขี่จักรยานยนต์เขาก็ตามต่อไม่ได้แล้ว
เลยตัดสินใจแจ้งเจ้าหน้าที่ที่ด่านตราชั่งให้ทราบนะฮะเพราะว่าเป็นเจ้าหน้าที่ที่ใกล้ที่สุด
เขาก็ประสานเจ้าหน้าที่ฝ่ายอื่นให้ดักรถกระบะคันนี้
แล้วขับในซอยเขาก็ขับเร็วแบบแปดสิบร้อยร้อยนิดก็มีนะขับตามไล่ที
ก็มีคนอื่นช่วยไล่ด้วย
ก็มีเฉียวชนวิน ก็ กระจังหน้าก็รถ ชาวบ้าน
ทั่วไปเขาก็จอดอยู่เฉยวันอาทิตย์นะก็จอดอยู่ข้างบ้านตัวเองก็กระจังหน้ามันก็กวาดไปกวาดมาไปโดนสกงสเกิร์ตความเสียหายของเขาไม่มากก็น้อยฮะ
ส่วนเจ้าของรถยนต์ที่ถูกชนคันแรกเลยแล้วก็กันชนหน้ารถติดรถกระบะคันนี้ไปด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ
ชื่อว่านางดะนุดาเบี้ยทองอายุสามสิบแปดปีนะครับนี่ฮะ เธอบอกว่า
เกิดเหตุอยู่ที่ร้านขายของชำนะรถเนี่ยจอดอยู่ข้างร้านอยู่อยู่รถกระบะคันสีขาวขับออกมา แล้ว รถของเธอเนี่ยถูกชนเด็กที่ร้านก็เรียกให้คนขับกระบะจอดแต่ไม่ยอมจอด
รถคู่กรณีเธอจำได้ว่าไม่ใช่ของใครที่ไหนฮะ เป็นคนที่อยู่ ค่ะ
หอพักในซอยเดียวกันชื่อในปุ๋ยชื่อจริงชื่อนายสุริยา
แสงแดง หลังเกิดเหตุญาติก็ไปถามภรรยาของในปุ๋ยนะทำให้
ทราบว่าก่อนเกิดเหตุในปุ๋ยเนี่ยทะเลาะกับเมีย แล้วก็เมา อ่าก็
ขับรถกระบะออกมาด้วยความรวดเร็วแล้วก็เนี่ยครับชนเขา
เรื่อยค่ะไม่ยอมหยุดส่วนตัวเธอเนี่ยเธอบอกว่าเธอไม่ได้
มีปัญหาอะไรกับในปุ๋ยแถมในปุ๋ยเนี่ยก็เป็นลูกค้าประจำที่
ร้านของเธอ เธอเป็นร้านขายของชำในปุ๋ยก็มาซื้อของอยู่
เป็นประจำอะแต่จนถึงขณะนี้ยังไม่เจอหน้าในปุ๋ยเลยในปุ๋ย
ยังไม่มาขอโทษไม่มาติดต่อชดใช้ค่าเสียหายแต่ได้คุย
กับเมียของในปุ๋ยซึ่งเมียในปุ๋ยบอกว่าตั้งแต่วันเกิด
เหตุนะฮะก็คือสี่โมงเย็นยี่สิบหกเมษายนเนี่ย สามียังไม่กลับ
มาที่ห้องเลยฮะแล้วก็ติดต่อไม่ได้เหมือนกัน
น้องๆเขาก็ออกมาโบกจอดจอดจอดจอดจอดลากรถของพี่หญิงไปแล้วลากหน้ารถพี่หญิงไปแล้วเขาก็ไม่จอดอะไม่จอดแล้วก็คือเด็กๆก็ขี่มอเตอร์ไซค์ตามไปให้บีบแตรให้จอดก็ไม่จอดปกติเขาก็มาซื้อของร้านพี่ประจำก็เห็นหน้ากันเกือบทุกวัน แล้วไม่รู้วันนั้น เขาทะเลาะกับแฟนเขาหรือเปล่าพี่ก็ไม่แน่ใจแต่ที่แฟนเขาได้คุยกันก็คือเขาทะเลาะกันก่อนหน้านั้นรอรอเขามาเข้ามามอบตัวนี่แหละ
แต่ก็ยังไม่เห็นวี่แววพี่ไม่ได้คิดจะเอาเรื่องเอาราวอะไรนะเพราะว่าถ้าเกิดชนพี่แล้วจอดคุยกันเนี่ยมันก็ไม่ถึงขนาดนี้หรอกมั้งไม่ไปชนเขาทั่วหรอก นี่ ใช่ค่ะถ้าชนคันแรกจอดแล้วคุยแล้วเคลียร์ก็จบแล้ว แต่เมียบอกเมา เลยไม่กล้าจอดไงเพราะเมาแล้วขับด้วยเออ อืม ปุ๋ยเมา ทะเลาะกับเมียแล้วก็ขับรถออกมาเลย นี่สองวันแล้วนะตั้งแต่ยี่สิบหกเมษายนสี่โมงเย็นเนี่ย
ปุ๋ยไปอยู่ที่ไหนส่างหรือยังไม่รู้ แล้วไปหาลงหาเหล้ามากินได้นะช่วงนี้ นี่ฮะส่วนอีกคันหนึ่งที่ถูกชนคือแท็กซี่นะครับชนจุดสุดท้ายก่อนจะหนีขึ้นทางด่วนไปนะเจ้าของรถแท็กซี่คือนายละไมบุญโนนแต้อายุหกสิบห้าปีนะฮะ ลุงละไมบอกว่าขณะเกิดเหตุโช ไปหลับปุ๋ยอยู่ไหนไม่รู้

ทำเป็นหลักฐานให้ตำรวจด้วยนะครับเพราะลุงบอกว่าแสดงว่ามีอีกคันนึงโดนมานะรถของเขาก็ต้องเข้าอู่ขาดรายได้ไปแล้ววันหนึ่งช่วงนี้ลูกค้าก็ยิ่งน้อยรถก็ยังไม่ได้ซ่อมนะตอนนี้ก็ไม่รู้จะทำยังไงก็ต้องเนี่ยหาอะไรมาพันกระจกให้ใช้ได้ชั่วคราวไปก่อนไม่อย่างงั้นไม่ได้วิ่งนะครับแล้วก็เอากระจกที่เอาไว้ส่องหน้
กระจกข้าง อ่าเดี๋ยวอุปกรณ์ไม่ครบเดี๋ยว จะผิดกฎหมายนี่ครับ อ๋อ ค่ะ ชนมาตั้งแต่สุขสวัสดิ์นี่แหละเจ็ดแปดนี่แหละมันก็ลากลากลากไปมันก็สงสัยจะแจ้งชนให้ลุงให้กระจังหน้ามันหลุดเปล่ามันรถลุงไม่ได้แหกขนาดนี้รถก็
สพพระประแดงขออนุมัติศาลออกหมายนะฮะตอนนี้เป็นหมายเรียกก่อน
ออกหมายเรียกก่อนยังไม่ได้ออกขอสารออกหมายจับออกหมายเรียกนายสุริยาคนขับรถกระบะ
ข้อหาขับรถเฉียวชนทำให้ทรัพย์สินของผู้อื่นได้รับความเสียหาย
แต่ตอนนี้ปุ๋ยก็ยังเงียบอยู่เลย ไม่รู้หายไปไหน อืมยังหายไปไหนอะ
รีบออกมาเถอะเดี๋ยวเมียเดือดร้อน ค่ะหรือว่าไปเมาหลับอยู่ไหนข้ามวันข้ามคืน